คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
จอมคุยกับจอมขวัญแชร์เรื่องราวน่าคุยตรงชัดเจนแต่กันเองกว่าเดิม
กับดิฉันจอมขวัญเหลาเพชรค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะ
ตั้งแต่เกิดการระบาดโควิดมาแล้วโดนแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้
เพราะเป็นจุดที่ทำให้การระบาดโควิดในประเทศไทยเป็นที่กังวล วิตก ตระหนัก เครียด พูดไม่ออก
เอายังไงดีนั่นก็คือพี่แท็กซี่นั่นเองเราจะคุยกับหนึ่งคนซึ่งอยู่ในอาชีพนี้
คือเป็นกลุ่มแท็กซี่ที่ต้องได้รับผลกระทบคูณสองเข้าไปค่ะเพราะว่าเป็นชมรมแท็กซี่ไทย
หัวใจอินเตอร์เพื่อการท่องเที่ยวเป็นไงคะสองเด้งที่แท้จริง
การท่องเที่ยวยังไม่กลับมาจะทำมาหากินกันอย่างไร
เราจะคุยกับประธานที่ปรึกษาชมรมนี้นะคะเราจะคุยกับคุณจูรี่สว่างอรุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ เรียกได้ว่าปูมาว่าจะไม่ให้เงยหัวกันเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ยังตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงยเลยนะคะ จะไม่ได้ให้ลืมตาอ้าปากกันเลยทีเดียว
แต่ว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าอาชีพนี้โดนแน่นอน ใช่ค่ะโดนตั้งแต่ พอเริ่มเริ่มเริ่มมีข่าวนะคะ
ว่าระบาดที่จีนเนี่ยเพราะว่าพวกพี่เองเนี่ยกำลังทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องแอปพลิเคชันของ จีน อืม
เรียกใช้แท็กซี่ ใช่ใช่ซึ่งเรา plan กันมาเกือบปี เฉพาะเลยอะเหรอ
เดือนกุมภาพันธ์ แล้ว ก็มีข่าวจากจีนตั้งแต่ธันวามกราใช่ไหมคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยค่ะ
แล้วผู้บริหารใหญ่อะที่เขาเป็นทั้งจีนด้วยทั้งไทยด้วยอะ
เราจะทำยังไงกันดีเพราะเรากำหนดเปิดตัวแล้ว
พี่น้องก็พร้อมทำงาน

ซึ่งสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้
ถ้าสมมุติเราไม่เอาเฉพาะของชมรมนี้ที่เป็นโครงการที่พี่จูดี้ทำเนี่ยนะคะ
โดนแบบเต็มๆอะเหมือนที่คุณจอมขวัญพูดว่ามันสองเด้งอะ
เพราะปกติเนี่ยเราเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราทำงานกับต่างชาติทั้งนั้นค่ะ

ใช่ชมรมเราสมาชิกเรานะคะ
ส่วนใหญ่เราก็จะมีความชำนาญเรื่องการใช้ภาษา
การนำการนำพา ไปเที่ยวจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งประมาณเนี้ยนะ
ซึ่ง เราเราเรา train อย่างนี้มาให้กับสมาชิกเราโดยเฉพาะ ม
เพราะฉะนั้นพี่น้องก็พัฒนาตัวเองขึ้นไป
จนเขามีลูกค้าส่วนตัวของเขา
แล้วเขาก็สามารถที่ไปเปิดตลาดเพิ่มที่นู่นที่นี่
เพราะฉะนั้นความหมายของมันก็คือ
เมื่อตรงนี้มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันมันเฟลมันไปหมดเลย
มันก็ไม่ต้องมานั่งคิดกันว่าเออเดือนหน้าก็ดีขึ้นไหม

พวกเราก็รอรอจนทุกอย่างมันเงียบไปหมด
ก็ทุกคนก็คือมันไม่มีรายได้อะไรเข้ามาในบ้านเลย
แต่ในขณะเดียวกันหลายๆคนที่เพิ่งจะเริ่มผ่อนรถใหม่
สักเดือนสองเดือนเนี่ยบางธนาคารก็ให้ให้ให้หยุดใช่ไหมฮะหยุดชำระก่อน
แต่ว่ามี leasing หลายอันที่เขาก็ไม่ยอมหยุดให้เรา
คือเขาก็จะอยู่ไม่ไหวเหมือนกัน นั่นแหละ ค่ะเขา ก็จะอยู่ไม่ไหวมันคือ
คือเราอะเราต้องทำความเข้าใจกับมันทุกเรื่องอะนะ
ไม่ว่าจะเรื่องนั้นมันจะทำให้เรารู้สึกแย่หรือลำบาก
เราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วย
เราก็คิดอย่างนั้นก็เลยกลายเป็นว่า
ตอนช่วงที่มันระบาดหนักเนี่ยเราไม่มีรายได้เลย

เพราะว่ารถก็ออกวิ่งไม่ได้ผู้โดยสารไม่ใช้อยู่แล้ว

ไม่มีใครออกจากบ้าน เหมือนกันเพราะเขา ให้ล็อก ดาวน์ ไม่มีค่ะ ไม่มี

จริงๆเนี่ยเราผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ย สองพันห้าร้อย คน

ผ่านการอบรมคือเอ่อเรามีสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม
ซึ่งซึ่งจัดให้มีโครงการนี้

จะมีทั้งเรื่องภาษาด้วยนะคะภาษาแล้วก็เรื่องการเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ใช่ค่ะเราต้องรู้สึกว่าการให้บริการนั้นคือหัวใจของการให้บริการ
แต่เขาไม่ได้เน้นว่าคุณจะต้องทำเฉพาะต่างชาตินะไม่ใช่ค่ะ
การให้บริการนี้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติด้วยกับทุกคน
คือแท็กซี่ไทยหัวใจอินเตอร์เพื่อการท่องเที่ยวนี่คือทุกคนต้องเก่งภาษาอังกฤษไหมคะ

ค่ะ อุ๊ย เขินเลย ไม่ต้องออกอากาศเนาะ Yeah.

เพราะจริงแล้วเนี่ยตัวพี่เองเนี่ยค่ะพี่ก็มีความรู้สึกว่าการสื่อสารนั้นสำคัญนะครับ
ไม่ว่าจะเราจะพูดกับคนไทยด้วยกันเช่นสวัสดีค่ะ กับสวัสดีค่ะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ ค่ะ
ถ้าเราพูดว่าสวัสดีค่ะแสดงว่าเราออกมาจากใจเนาะ
มันก็ดูดูว่าเราจริงใจใช่ไหม ใช่แทบจะพุ่งเข้าไปนั่งเลยค่ะ
พุ่งเข้าไปนั่งตักคนขับเลยนะคะ เหมือนแบบว่า
เชิญค่ะเชิญเข้ามาเลยนะคะไม่ต้องมาถามว่าไปไหม

แต่พี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถามทำไมเหรอทำไมไม่ขึ้นมารถมันได้ไม่ติดอะ

ปฏิเสธไม่ได้เลยเหรอคะ ไม่มีแก๊สอะไรประมาณอย่างเงี้ย
คือพวก เราอันนี้อันนี้เป็นหลายคนที่พูดว่า เออ
ถ้าหากรถคันนี้ไปจอดเสียที่ไหนหมายถึง แท็กซี่ด้วยกันนะ อ่า
แล้วไปบอกว่าแก๊สหมดเขาจะไม่สนใจช่วยเลยนะคะ
เพราะเขาถือว่าคุณมันไม่ใช่มืออาชีพ เรื่องจริงค่ะ อ๋อ
คือถ้าสมมุติดูชื่อชมรมก็เท่ากับว่า
เหมือนกับว่ากลุ่มหลักที่เราให้บริการน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
ความหมายคือนักท่องเที่ยวไม่ใช่ชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองไทย
ซึ่งพอเกิดโควิดปุ๊บ เอางี้นะคะ ถ้าให้ขวัญนับขวัญนับตั้งแต่ว่า มันน่าจะตื่นตัวในไทย
น่าจะสักประมาณกุมภา กุมภา ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็ตอนที่เริ่มมีข่าวว่าแท็กซี่ติด โควิดเนี่ยนะคะ
เอาตอนนั้นตอนเป็นคนทำข่าวตกใจแทนบอกเอาเอาสิ
คือคราวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่านักท่องเที่ยวกับพี่แท็กซี่แล้วนะคือคนไทย
คนไทยจะกล้านั่งไหมเพราะเราอาจจะจินตนาการไปว่า
พี่เขาไปรับนักท่องเที่ยวมาไหมเอ๊ะพี่เขามาจากสุวรรณภูมิหรือเปล่า
พี่เขาไปดอนเมืองมาไหมก็จะกลายเป็นว่าก็จะเลี่ยงแท็กซี่ไปอีก
โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักท่องเที่ยวถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ
จังหวะตอนเริ่มต้นว่ามีพี่แท็กซี่ติดจากนักท่องเที่ยว
ก็คุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ติดเนี่ยมาจากสนามบิน นะคะ เป็น อืม
เป็นเขาเรียกคนพื้นที่เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยอะเราไม่ได้ยินข่าวเรื่องนี้ว่า
แท็กซี่ติดแล้วเราเราเองเนี่ยเราก็ป้องกันนะคะ
เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างในรถน่ะ อันนี้พี่หมายถึงกลุ่มพี่เนาะ
แต่พี่ก็มองเห็นคนอื่นด้วยว่าเขาก็ทำด้วยเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรืออะไร
แล้วอันนี้ต้องขอบคุณทางผู้ให้บริการปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ
ที่เขาแท็กซี่เนี่ยเข้าไปเลยค่ะเขาพ่นแอลกอฮอล์ให้เลย
นะคะเขาพ่นให้เลย ในรถค่ะทั้งคันเลยค่ะเขาทำให้ฟรีนะคะ ในรถเหรอคะ
พี่คุยกับกับกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งซึ่งอยู่บ้านเราเนาะ
ก็นำเขาออกสนามบินแล้วก็บอกให้เขาฟังว่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อ you กลัวแท็กซี่กันใช่ไหม
แล้วเนี่ยนะคือพี่จะอัดคลิปวิดีโอไว้ให้เขาดูด้วย
เขาบอกโอ้เขาไม่เคยรู้เลยนะว่าแท็กซี่มีเขาปั๊มน้ำมันให้บริการแบบนี้พวกยูด้วยเหรอ
บอกใช่แล้วพวกฉันไปทุกคันแล้วจะมีสติกเกอร์อยู่ดูสติกเกอร์ก็ได้
ที่มันจะติดอยู่ที่ประตูหน้าต่างอะเนาะว่ารถคันนี้ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ
ภายในรถเนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยวันที่เท่าไหร่
เขาจะบอกไว้เลยว่าวันที่เท่าไหร่นะแล้วก็เราสามารถกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เขาบริการด้วยความเต็มใจตรงนี้ต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะรถ พี่จูดี้สะอาดกว่ารถขวัญอีกนะคะผู้ให้บริการ

ปั๊มมันอยู่ตรงไหนบ้างวะ
ผู้โดยสารก็ ชมค่ะ ผู้โดยสารก็ชม ว่า อยาก อยากเออ อยากไปติด สติกเกอร์บ้าง วะ
ว่า ว่ารถสะอาดซึ่งเราเรา มีเรื่องพวกนี้ค่ะทำให้เราก็ภูมิใจเนาะ อ่า ค่ะ
ต้องสะอาดอยู่แล้วเพราะเราถือว่าท่านมาให้สตังค์เนาะก็

แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็เผชิญระลอกของความกังวลไม่ได้อยู่แล้วอะ

โดยส่วนตัวพี่เนี่ยเศร้ามากตรงที่ว่าเราคุยกันตลอดเวลาว่า
จะมีจนถึงเดือนตุลาคมอะ
การ book นี่คือ book จากนักท่องเที่ยว book มาจากต่าง ประเทศ มาจากทางอี
ใช่ใช่ใช่ค่ะ

ไอ้พวกนี้ เริ่ม ถึง
ถึงสิ้น ปี แล้วก็พอพอสุดท้ายพอมันขึ้นมาใช่ไหม ร่อยหรอแล้วนะ คะ
จนเรานี่น้ำตาตกเลยแบบพูดตายแล้วเราต้องตายแน่
แต่เราก็นึกในใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มาก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้ามาแต่ก็เขียนตอบเขาอะเนาะด้วย
ด้วยความนั่นว่าไม่เป็นไร
ฉันก็จะรอไม่เป็นไรมาเมื่อไหร่ก็เจอกัน
แม้กระทั่งลูกค้าที่อยู่ใกล้เราสุดเนี่ย
เช่นครูโรงเรียนนานาชาติซึ่งถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย

เกาะเสม็ดพัทยาหัวหินเกาะช้าง

เงียบสนิทเลยไม่มีแม้แต่โทรศัพท์
กลิ้งหนึ่งก็ไม่มีพี่ต้องเปิดโทรศัพท์ดูบ่อยๆว่า
เฮ้ยโทรศัพท์เสียเปล่าเนี่ย เอ้ยมันมันมันมีแบตหรือเปล่าวะ
เราจ่าย เขาเปล่าวะงี้เนาะใช่ ไหมคะ เออเฮ้ย ทำไมมันเงียบอย่าง งี้อะ ใช่ไหมใช่ใช่ เป็น อย่างนั้น จริงๆเปิดจนแบบมีความรู้สึกเออไม่เปิดก็ได้

นานมากเพิ่งจะกลับมาสักเมื่อต้นเดือนที่แล้วอะค่ะ
ซึ่ง สายแรกคือเจ้าหนี้ อ๋อไม่ใช่ ที่ ที่เริ่ม ไม่ เพราะเขาให้พักอยู่ค่ะ
เจ้าหนี้บอกว่าพฤศจิกาค่อยมาใหม่ ก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย อ๋อ
ทีนี้ถ้าสมมุติแสดงว่าคือลักษณะของการรับงานหรือการมีงานรายได้ของกลุ่มนี้
หรือว่าชมรมนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแน่นอนเป็นชาวต่างชาติ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติในประเทศไทยที่ต้องการที่อยู่ในประเทศไทยใช่
ที่ต้องการคนขับแท็กซี่ที่พูดภาษาเขาเข้าใจ ว่าเออเขาอยากไปไหน อะตรงนี้คืออะไร ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกลุ่มกลุ่มที่เป็นลูกค้าหลักของเราคือคนที่เราต้องใช้ภาษาต่างชาติกับเขา ถูกต้องค่ะ
ชมรมพี่นี่พูดกันได้กี่ภาษาคะ
เราเน้นภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะแล้วก็มีภาษาจีนที่เริ่มเรียนตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
เพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยอย่างเช่นพี่อีกคนนึงเราเรียกแกว่าเหล่าซือเนาะ
ก็เป็นมัคคุเทศก์ภาษาจีนใช่แกเป็นมัคคุเทศก์ภาษาจีนแล้วเราทำงานเนี่ยเป็นทีม
ใครทำอะไรได้เราให้ทำหมดใครจะมาสอนเรื่องแหล่งท่องเที่ยว
แต่หมายหมายความว่าในกลุ่มพี่เนี่ยจะมีเป็นมัคคุเทศก์ที่มี license นะนะประมาณเอ่อห้าคน
เพราะฉะนั้น พี่น้องที่เป็นตรงเนี้ยพี่ก็จะจัดตารางให้เขา อืม
คุณพูดเรื่องวัดอรุณนะ อ่าคุณพูดเรื่องวัดโพนะ อ่าคุณพูดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
คุณสอนภาษาจีนนะ พี่สอนภาษาอังกฤษ แล้วเราจะ เอาสามภาษาคือ อ๋อ
ไทยอังกฤษจีนเนี่ย match เป็นหนังสือเล่มเดียว แล้วเราก็สอนแล้วก็ train ให้เขาหัดพูด ค่ะ
อย่าง เงี้ยค่ะแล้วในขณะที่น้องออกไปทำงานไปเจอนักท่องเที่ยวจริงอ๋ อ
ไม่เข้าใจมีปัญหาคุยกับแขกไม่ได้

ถ้าพี่ไม่ว่างน้องคนนี้ว่างน้องคนนี้ว่าง
ทุกคนจะเข้ามาช่วยแบบนี้ค่ะ
ชมรมพี่พัฒนามากกว่าทีมเราอีกนะคะ
ใส่ใจในการพัฒนาตัวเองมากกว่าทีมเราเยอะเลยนะคะคือ
คือมันเหมือนว่าเราไม่อยากร้องขอให้ให้ใครแบบมาช่วยเราหน่อย
ทั้งๆที่คนอื่นเขาก็มีต้องทำกันเยอะแยะแล้วอะค่ะ

เฮ้ยเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องช่วยกัน
โดยโดยพี่ก็จะเหมือนพี่คนโตเนาะ
เราก็จะต้องสั่งอะเอ้ย you เก่ง you เก่งเรื่องแอปพลิเคชัน
ยูเก่งเรื่องการทำตอบโต้จดหมายอะไรเนี่ย

ต้องสอนสมาชิกแล้วก็ทุกวันอาทิตย์ทุกคนต้องเข้าเรียนค่ะ ค่ะ

เราสามารถที่จะยกเลิกการคุยกับพี่จูรี่ต่อไปได้ไหมคะ

ดู ดูชีวิตเราไม่ ค่อยอยากจะพัฒนาเหมือน พี่เขาทำ กันเอง ค่ะ คน
บาทสองบาทเราก็ช่วยกันค่ะคุณจอมขวัญ
เพราะว่าพี่มีความโดยส่วนตัวพี่ที่พี่มีความรู้สึกว่า
ถ้าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มันจะมีความมั่นใจ
ในการที่จะคุยกับใครก็ได้หรือจะให้บริการกับใครก็ได้

เราไปครั้งหนึ่งแล้วเราก็ยังจำไม่ได้เราผิด
เพราะฉะนั้นถ้าไปไม่เป็นใช่ไหมไปเดินเส้นทางมาก่อนแล้วพรุ่งนี้จะให้งานไป
ไม่งั้นก็จะไม่ ให้ออกทริปอย่างเงี้ยค่ะ ม
แต่ว่าระหว่างนั้นหลังจากที่เราเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ย
ทุกๆเดือนเราจะพาสมาชิกเนี่ยออกไปดูความจริงๆว่า
คุณเคยเห็นไหมเรือสุพรรณหงส์เนี่ยงามขนาดไหน

คุณจะพาใครแขกบ้านแขกเมืองมาชมสิ่งที่ล้ำค่าของชาติเนี่ย

อื ม ว่ายไม่ได้แล้วมัน ไปขึ้นเรือตรงไหนอะ
เดินไปก็ได้แล้วเออมันเดินตรงไหนล่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องนำน้องไป
เดี๋ยวขออนุญาตหยุดเรื่องโควิดไปแป๊บนึงนะคะ
ขอกลับมาที่พี่ก่อนพี่เป็นใครคะ
พี่เป็นใครคะก่อนพี่มาเป็นพี่แท็กซี่พี่เป็นใครคะ
พี่เป็นผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่ง

ถ้าไม่มีใครให้โอกาส แล้วเขาจะอยู่กันยังไง
เผชิญปัญหานี้มาแล้วในชีวิต

เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนให้คนที่ขาดโอกาสเอง

ถ้าเขามีโอกาสแล้วเขาทำได้

วันหนึ่งเขาจะประสบความสำเร็จ อืม

พี่พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะว่า

ใช่ คนเราเนี่ย ถ้าเราไม่ให้โอกาสกันอะ
คุณจะให้เขาแบมือขอตลอด
พี่มีความรู้สึกว่าสอนให้น้องหาปลาดีกว่าทำกับข้าวให้น้องกินอะ

แล้วก็เขาก็ไม่รู้ว่าห้าบาทเนี่ยเราได้มายังไง

แต่พี่สอนน้องว่าการที่เราจะสร้างความประทับใจ
ให้ใครสักคนแล้วมันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณเนี่ย

แล้วคุณจะเลี้ยงดูครอบครัวคุณได้

คืออันนี้ อันนี้ ไม่เกี่ยวกับ ว่าเรามา จากไหนนะพี่ ไม่รู้ว่าพี่คิดของ พี่แบบนี้
แต่อันนี้ คือคนคนที่จะสร้างโอกาสสร้างชีวิตตัวเอง ใช่
ก้าวหน้าพัฒนาแล้วเผื่อแผ่คนอื่น
ต้องเป็นคนที่มีข้างในแบบนี้

ทำไมก่อนมาขับแท็กซี่
คือดูพี่มีความคล่องแคล่วเชี่ยวชาญ
แล้วมีทักษะอยู่หลายด้านเบื้องต้นของตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ พี่เป็นใครคะพี่ต้องสารภาพนะคะ
พี่ก็เป็นคนจังหวัดนครนายกค่ะ
แล้วก็เล็กก็เล่นกีฬาเรียนหนังสือ

แล้วก็แม้กระทั่งเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่
ก็ต้องไปหาเล่นกีฬาเพื่อจะได้รองเท้าผ้าใบสักคู่
แล้วก็จะได้เสื้อกางเกงสักตัว ที่จะเอาไป ไปเที่ยวงานวัดมั้ยเนอะ อืม
กีฬามีกี่ชนิดพี่ก็เล่นหมดทุกอย่าง
จนกระทั่งว่าเวลาเขามีวันเด็กวันอะไรเขาก็จะให้เรา
หัวหน้าทีมเชียร์นักกีฬาอะไร
เล่นมันจนจบมศสามนั่นแหละค่ะ

ไปหางานเป็นเสมียนเขาบอกพิมพ์ดีดเป็นไหม
พิมพ์ดีดเป็นไหมเนาะไม่เป็นนะไม่ได้เรียนอะ
เลี้ยงแต่ควายอะที่บ้านอะเขาก็บอกว่า
โอ้ยถ้าไม่พิมพ์ดีดไม่ได้เขาไม่รับหรอกเสมียน

พี่ก็บอกสงสัยต้องกลับบ้านนอกแล้วมั้ง
ก็ไปบอกกับพ่อว่าพ่อไม่มีงานให้ทำแล้วแหละ
พ่อบอกมึงไปสอบสิน่ะผู้ช่วยพยาบาลน่ะ
ที่โรงพยาบาลจุฬาน่ะพี่สาวเองเขาก็เป็น
โอ้ยเรียนไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ชอบไม่ชอบ
เออถ้าเรียนไม่ได้ก็ต้องไปเลี้ยงควายแล้วเนอะ
พี่บอกไม่เอาควายไม่เลี้ยงเว้ยเดี๋ยวไปสอบก่อน

สอบได้ ก็เลยเรียนมันที่นั่นแหละค่ะ

ก็ได้เป็นผู้เป็นคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่มันคิดได้ว่าเฮ้ยชีวิตเราไม่ใช่ของเรานะ
ชีวิตมันควรจะมีเผื่อแผ่แล้วก็
คนเจ็บเนาะเวลาเขานอนร้องครวญคราง
ที่เรียนจบตรงนี้แล้วก็ทำงานตรงนี้อยู่ประมาณ

ปีแล้วก็ก็ต้องลาจากกันเพราะว่า
ได้รับโอกาสจากเอ่อทางบริษัทที่เขาเป็น

พวกน้ำ เกลืออะไรพวกนี้เขา ก็มาถามว่า ค่ะ ค่ะ
สนใจออกไปทำงานข้างนอกไหมอะไร

ว่าแล้วทักษะการสนทนาเจรจานั้น

แล้วก็พี่สาวก็ พาทำงาน
การ training เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ค่ะ
เทรนการที่จะไปพูดคุยกับคน
การดูแลบุคลิกภาพ

ยังไงก็ตามลูกค้าสำคัญเสมอ

ก็ทำงานตรงนั้นแหละค่ะหลายปีอยู่ แล้ว
ก็สักพักหนึ่งนะคะสักพักที่พี่ว่าสิบสองปีได้เนาะ

แล้วก็เอ่อตอนนั้นก็อยากจะมีลูกก็ไม่ได้มี
ถ้าท้องเขาก็ไม่อยากให้เราทำหน้าที่นี้

เต็มที่แต่พี่ก็บอกเฮ้ยมันจะสามสิบแล้วนะ
ก็น่าจะมี ก็ เลยตัดสินใจมี ค่ะ
พอมีเสร็จแล้วก็ก็ก็ต้องดูลูกเยอะขึ้นนะ
ก็เลยคิดว่าอยากทำอะไรที่บ้านสักหน่อย
ก็เลยเปิดโรงงานเย็บเสื้อผ้า

แล้วเราก็หางานเรารู้จักตลาดอย่างนี้
เราก็ไปของานเขาเขาก็ให้มา

จากประมาณสามสิบกว่าตัวนะคะ ก็ก็ก็ โอ้ใหญ่นะ

เราก็เอามาลงทุนตุ้มหมดเลยนะคะ
ทำไปได้เจ็ดปีเหมือนกันนะคะ
ปีเนี่ยวันที่เกิดเหตุจริงเนี่ย

แขนสั้นแขนยาวแขนสั้นแขนยาวเสื้อผู้ชาย

อยู่ได้นะคะเดือนหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นนะ

พี่ก็มองว่านี่แหละคืออาชีพที่เรายึดต่อไป

ซึ่งมาถึงวันนี้พี่ก็ยังมองว่าโอ้หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว

จริงหรือเปล่า พี่เป็นอีกคนหนึ่งของแขกรับเชิญรายการ นะคะ ที่ที่บอกว่าโควิดไม่ใช่สิ่งรุนแรงที่สุดในชีวิต จริงอะ พี่ไม่ กลัว ไม่
เหมือนจะดีนะเปล่าเคยเจอมาก่อนแล้ว
เจอมาหนักแล้วก็ถึงถึงจะเล่าให้น้องๆฟังตลอดว่าเชื่อพี่เถอะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแต่ระหว่างที่มันยังไม่ดีขึ้นอย่านอนหายใจรวยรินอยู่เฉยๆเพราะมัน ไม่ใช่วิธี อืม
มันต้องลุกขึ้นไปทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้ตัวคุณอยู่ได้ ให้ครอบครัวอยู่ให้ได้ แล้วอย่าเป็นภาระของสังคม ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
แล้วพี่ก็ไปน้องๆในทีมก็วิ่งตามกันไป ที่ไปส่งของนะ ไปกันต้องเกือบสามสิบคน ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปส่งของก่อนจะโควิดเนี่ยนะคะ คือจากทำโรงงานของตัวเองเนี่ย แล้วก็มี วิกฤตเศรษฐกิจเงี้ยเหรอ?เย็บผ้าแล้วล่ม
ใช่ค่ะก็เอ่อ อิรัก อิรักกับคูเวต ยิง กัน ยิง กันพี่เขาก็ปิดโรงงานเลยบริษัทโรงงานใหญ่ พอดีต้มยำ อ๋อ อ๋ออ๋อ ตอนนั้น อ่า
เพราะลูกค้าเราคือตะวันออกกลาง ใช่ส่งเสื้อพี่พี่เย็บเสื้อให้เขาวันละห้าร้อยตัว ค่ะ
คือคนงานเขากลับบ้านหมดเลยเพราะเราไม่มีงาน
ถ้าเอาขามาก่ายที่หน้าผากพี่ได้ พี่จะเป็นท่านั้น position นั้นอะ ค่ะ
ค่ะ แต่พี่ก็ไม่สามารถพี่ก็นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นอนจนแฟนมาบอกว่าไม่ต้องร้องไห้หรอก
เดี๋ยวพี่อะจะไปหารถแท็กซี่มาขับ
พี่เป็นทหารพี่จะมาขับแท็กซี่ทำไม อ้าว
พี่เป็นข้าราชการไม่ต้องยุ่งหรอกไปเถอะไปเถอะไม่ต้อง
พี่ก็เออเดี๋ยวจะออกไปหางานทำพี่ก็ว่าอย่างนี้
ไปซื้อหนังสือพิมพ์มานั่งอ่านอ่านทุกวันเลยค่ะ
ที่ไหนมันรับงานที่ไหนมันทำบ้างอะไร
แล้วพี่ก็ เชื่อ ว่า ฉันน่ะ ยังทำงานได้ตั้งหลายอย่าง อ่า อ่า
แต่งานอะไรนะที่มันตรงกับเราอะ
ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บรับสมัครคนขับรถ
หืมคนขับรถกระจอกตาย มันงานง่ายๆอะ
ไปวะ ไปเต็มที่เลยอะ อ่า เดี๋ยว
เดี๋ยวจี้บอกจี้พูดมาทั้งหมดคือไปวัด

ก็คือแบบอยู่ไม่ได้แล้วอะ อ่า
ลูกก็ไปโรงเรียนทุกวันและเราก็นั่งอยู่เก้าอี้ตัวเดิม
แล้วก็นอนนั่งมองฟ้าออกไปทางประตูบ้าน

แล้ว เมื่อไหร่ อีรถคันนี้เขาจะมายึดฉันนะ อุ๊ยเหมือนรอ อา
มันไม่มีความสุขเลยนอนอยู่บ้านเนี่ย
ก็ออกเลยค่ะออกไปเที่ยวตะเวนดูก็นัดเขาสัมภาษณ์
ไปถึงเขาก็ถามว่าพี่มาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
พี่บอกอ๋อพี่มั่นเลยเนาะพี่มาสมัครตำแหน่งคนรถค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงเนาะ อ่า
เขาก็ให้เรารอสักพักฝรั่งเขาก็เดินมา
เขาก็เดินมาเขาบอกคุณมาสัมภาษณ์เหรอ

บริษัทฝรั่ง อ่าแล้วพี่ก็พี่ก็ได้ อ่าอ่า
พี่ก็เล่าเล่าเหมือนที่เล่าให้น้องขวัญฟังอย่างนี้แหละ

แต่ว่าบริษัทฉันอะเขาไม่รับผู้หญิงอะ

นั่นคือจุดหักเหว่ามาขับแท็กซี่เองเลยป่ะคะ?ใช่

บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่มีนโยบายรับผู้หญิง
ใช่แต่ว่ามันก่อนมันจะถึงตรงนี้มันจะตายก่อนไงคะ

กูตายเหอะเพราะว่าผู้หญิงมันไม่มีโอกาส

พี่ตั้งใจเลยนะว่าพี่ขับรถได้ปุ๊บ
เดี๋ยวพี่จะลงคลองแสนแสบไปเลย

พี่เนี่ยพี่เนี่ยจังหวะเนี่ย

แล้วพี่ก็เอ้ยทำไมเราไม่ได้ไป

แล้วก็นึกในใจว่าเออมันกินอะไรยังวะ

แล้วก็พอรถขยื่นมาได้หน่อยนึง

ไม่มีใครเอากูกูไปหาลูกก็ได้วะค่ะ
ระหว่างรถติดพี่ก็นั่งไปข้างๆแล้วพี่ก็เห็นเขาขายรถแท็กซี่

เข้าไปที่เต็นท์รถแท็กซี่แล้วก็บอกเฮียเฮียเขาก็ถามว่าเจ๊เอาอะไร
แล้วก็บอกมาดูรถค่ะเฮีย เอาสินี่ไงมีตั้งหลายอันเขาก็ว่า
แล้วพี่ก็เลยบอกว่าแต่หนูไม่มีตังค์นะ หนู กำลังคำนวณอยู่ว่าหนูมีตังค์กี่บาท อ่า
แต่ว่าหนูมีรถคันนี้ที่หนูขับมาเนี่ยก็จะ โดนยึดอยู่ไม่กี่วันล่ะค่ะ อ่า
เขาสรุปตุบตับเขาบอกให้ห้าหมื่น แต่ต้องดาวเขาแสนหนึ่ง รถเขาต้องดาวแสนหนึ่ง อ่า ค่ะ
พี่ก็ว่าแล้วที่เหลือจะเอาที่ไหนอะ
เช้ามาพี่ก็ไปเดินสำรวจในบ้านมีอะไรมันต้องขายบ้างเนี่ย
ต้องเอาอะไรไปแลกเอาอีรถคันนั้นมาให้ได้
สำรวจเสร็จโอ้โหจักรเรียงเป็นตับเลยจากอุตสาหกรรมพี่
พี่ก็เลยบอกเท่าไหร่ก็เอายามนี้นะที่ไหน เท่าไหร่ก็เอา อ่า
เสียรถไปคันนึงเสียจากไปแล้วก็ได้รถแท็กซี่มาขับ
วันแรกที่ได้ขับแท็กซี่มีความสุขมากเลยค่ะ

มันมีความสุขตรงที่ว่าที่เราเคยนอนน้ำตา ไม่แห้งสักทีนะ
อยู่บนเก้าอี้อย่างเงี้ยเอ็นเอ็นที่บ้านน่ะ
กับเราพอออกมาคนนั้นก็เรียกคนนี้ก็เรียกคนนั้นก็เรียก
แล้วพอลิขึ้นมาเฮ้ยผู้หญิงด้วยเหรอพี่
พี่ผู้หญิงอุ้ยโคตรเก่งเลยว่ะพี่ มาทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย อ๋ อ
คุยคนนี้เสร็จคนนี้ลงไปยังไม่ทันจบเรื่องเอาคนนี้มา
เอ้าพี่ทำไมเก่งจังเลยพี่ขับแท็กซี่ไอ้ท
พี่ก็บอกเอ๊ะพี่ต้องตอบคนวันละกี่ครั้งเรื่องว่ามาขับแท็กซี่ทำไม
ก็เลยเป็นที่มาของว่าคุณมาขับแท็กซี่ได้ยังไง
ก็ขับไปขับมาก็หลงเสน่ห์มันนะคะ เพราะว่าเราเคยวางเป้าว่าเราจะได้สัก
แปดร้อย แต่เรา ได้พันห้าทุก วัน ส่งรถส่งรถประมาณเจ็ดร้อยนะคะ แต่จุดมาหักเหว่าเป็นวันนี้ ต่อวันอื ม ๆ ค่ะ
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย พี่ขับแท็กซี่อยู่ข้างถนน แล้วมีคนมาเรียก บอกว่าพี่เห็นแล้วข้างหน้าเขาไม่รับ
เฮ้ยผู้ชายทำไมมันโพเพเนาะหกโมงกว่า ตรงวงสว่าง
ทำไมแท็กซี่คันหน้าไม่ไปเฮ้ยเรารับคนนี้อีกคนดีกว่า
เราก็ว่าอย่างนี้เรารับคนนี้อีกคนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อจะไปทางเดียวกับเรา
พอจอดปุ๊บอ้าวเป็นฝรั่งแฮะ
เขาก็บอกรามคำแหงโอ้ my god รามคำแหง
บ้าน พี่อยู่ไหนบ้าน พี่อยู่ไหน โอ้ยทาง ฉันอยู่อยู่ดอนเมือง
จะไปรามคำแหงพี่ก็เลยบอกว่า โอ้ it's too far เราก็ว่างี้นะ กันเลย อืม
ที่ไหนก็รถติดอยู่จะพูดทำไมเรื่องรถติด พี่ก็เลย เออฝรั่งมันคงไม่ปล้นเราแล้ววะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาเราก็ว่ามามามาฉันส่งยูก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน ค่ะ
ได้อีกสักสองร้อยก็โอเคใช่ไหม ระหว่างที่ขึ้นมาแกบอกฉันพูดภาษาไทยได้นะ ค่ะ
เล็กน้อยเพราะว่าแฟนเป็นคนไทย แล้วเขาก็ถามนู่นนี่นั่นว่ามาขับแท็กซี่ยังไงอะไรอืม
แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนฉันน่ะเขาอยากใช้แท็กซี่เยอะแยะแต่ว่าเขากลัว
อยู่เป็นผู้หญิงก็ดีนะอยู่มีนามบัตรไหม บังเอิญมีโทรศัพท์น้อยๆมือถืออยู่ตัวหนึ่ง ค่ะอ่า
ก็ให้เบอร์เขาไป ไม่นานล่ะค่ะ สักอาทิตย์กว่าๆก็มีผู้หญิงโทรมาฝรั่ง
เขาบอกโอเคเราทำหนังสือ magazine ท่องเที่ยวนะอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เอออยู่สนใจไหม
มาเป็นเกสให้เราหน่อยเราอยากสัมภาษณ์ อะพี่ก็เลยบอกอะมันจะไปเสียหายอะไรอ๋ อ
เอาไปก็ ไปสิถ้าได้ตังค์เนาะแล้วก็ ไปนัดกันไปเสร็จปุ๊บ ค่ะ อ๋อ
พอหนังสือเล่มนี้วางที่ตลาดนะคะในใน magazine ที่บนแผง โอ้โทรศัพท์พี่สายไหม้เลยอะ
ให้เบอร์ไว้ด้วย ให้ให้ไว้ you เป็นแท็กซี่เหรอ you พูดภาษาอังกฤษได้ไหม
ฉันจะไปนั่นฉันจะไปนี่อยู่จะคิดฉันเท่าไหร่พี่ก็บอกเออเฮ้ยชีวิตมันเปลี่ยนเลยนะ
แล้วพี่ก็ค่อยๆค่อยๆทำไปคือ คนนั้นเรียกคนนี้เรียกแล้วบางทีเจอข้างถนน
เจอคนข้างถนนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยพี่ก็รับหมดนะแต่
ส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาติที่เขาบอกว่าเขาสื่อสารกับคนขับแท็กซี่ไม่ได้ อ่าอ่า
ยูรู้ไหมบ้านฉันอยู่ไหนโธ่เซลล์เก่าเนาะ เป็นเซลล์มาเก่าไม่รู้ก็เสียเชิงใช่ไหม อ่า ใช่
หมดแหละ รู้หมดเขาก็บอกเออแปลกดีเนาะ อืม
หนึ่ง you เป็นผู้หญิงสอง you ทำไมรู้ไปหมดเลยว่าที่นี่มันอยู่ไหนที่นี่มันอยู่ไหน
อ้าวก็แต่ก่อนก็วิ่งหาลูกค้าถนนเพชรบุรีวิ่งสักสี่พันเที่ยวมั้ง
ที่นู่นที่นี่ที่นั่น ที่ถนนเพชรบุรีศึกก็เพราะฉันนั่นแหละ
นั่นแหละมัน เป็นสมองเพราะเราต้องวิ่งหมดใช่ไหมนั่นแหละ พี่ก็เลยมีความรู้สึกเออ ค่ะ เออ
แล้วก็ลูกค้าเหล่านี้ค่ะหลังจากที่เขาใช้บริการเขาก็แนะนำเพื่อนต่อ
ไปส่งไปให้เขาเขาบอกเราถามว่าภาษาฉันแย่มากเลยวิบัติมากเลย อา
แล้วจนกระทั่งพี่ก็เอ่อมีวันนึงแฟนเนี่ยค่ะไปเจอเพื่อนเขา
ไม่ใช่เหรอเออมันเลิกขายยาหรือยังแ ฟนบอกมันไปขับแท็กซี่แล้วอืม
เขาก็ฮือกันทั้งกรมเลยนะคะบอกฮะไปขับแท็กซี่เหรอจูลี่อะไปขับแท็กซี่
ใช่เขาก็เลยบอกเฮ้ยมันอันตรายนะ เอางี้ดิมาวิ่งสนามบินดอนเมืองมา อ่า
เราดูแลคนขับรถแท็กซี่อยู่ ก็ไปวิ่งสนามบินดอนเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้วิ่งประมาณสี่สิบค่ะได้วิ่งสนามบินดอนเมืองแล้วก็รู้สึกมันจะหลงรักเครื่องแบบขึ้นมาแล้ว
เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้า ทุกอย่าง อ่า ทุกอย่าง ก็จะเป็นแบบนี้กันหมดเพราะว่าพี่แต่งเป๊ะเลยพี่ แต่ง เป๊ะแบบอ่า
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เขามาใช้บริการเรา
แล้วก็ภาษาที่ใช้ก็ต้องพัฒนาขึ้น

เช่น สถานีวิทยุชุมชนร่วมด้วยช่วยกัน ค่ะ
จัดอบรมแท็กซี่เนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นราชมงคล ราชภัฏ อืม
ที่ไหนก็ตามกระทรวงท่องเที่ยวกรมการขนส่งทางบก
และหรือเรื่องของเอ่อท่องเที่ยวไปหมดแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ
ในส่วนของการมาเป็น คนขับแท็กซี่ได้เนี่ย
เท่ากับว่าเราเราใช่แล้วใช่ไหม
คือเราคิดว่าอันนี้ใช่แล้วใช่ไหมคะ?
บอกคุณจอมขวัญตรงๆเลยเนาะ
พี่ว่าเป็นอาชีพที่พี่ภูมิใจมาก อ่า
การที่มาขับแท็กซี่วันนี้นี่แหละคือตัวตนของพี่

ซึ่งอาจจะไม่ได้ละเอียดยิบซะทั้งหมด
แต่ว่าก็คร่าวจนเห็นได้ว่า โควิดคงไม่ใช่แรงกระแทกที่แรงที่สุดที่มาในชีวิตเรา
ไม่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ช็อกไปกับเขาด้วย
แต่พี่เนื่องจากว่าโดยส่วนตัวพี่เนี่ย พี่จะเป็นคนค่อนข้างคิดบวก

พี่พร้อมบวกกับทุกคนเลยเหรอคะ อะไร บวกกะ กะบวก บวกเนี่ยคือบวกให้ตัวเอง อะค่ะ อ่า บวกให้ ตัวเองก็ คือก็คือจะ ในแง่ ดีในแง่ ดีอ่าเป็นคนในแง่ดีอะ
บอกตัวเองเสมอว่าที่มันเคยหนักกว่า
เช่นเราเราต้องไปยืมสตังค์คนใช้นะ
เราไม่มีสตังค์เรายืมการยืมเงินคนใช้และหรือเอาของเข้าโรงจำนำเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่แบบที่เมื่อไหร่สมบัติชิ้นสุดท้ายฉันจะไปอยู่โรงจำนำ

มันอึดอัดแล้ว แต่วันนี้เนี่ย เราไม่เคยขอเงินคนใช้ มัน อืม

เราไม่เคยไปรบกวนคนอื่นเขาเพราะอะไรไหมคะ
มีน้อยก็กินมันน้อยๆนั่นแหละ แล้วถ้ามันเหลือน้อยก็ไปหามาเพิ่ม อืมค่
ก็มานั่งคิดเอาว่าเราอยากทำอะไรแต่บังเอิญเราก็มีเพื่อนดีน้องดีเนาะ
เขาก็จะพาไปเช่นเหมือนไปส่งของส่งข้าวอะไรพวกเนี้ยก็เป็นเรื่องของเพื่อนๆแนะนำกัน
ตอนที่เกิดโควิดช่วงแรกมันก็ระส่ำระสายอยู่แล้ว
แล้วก็มันก็จะมีความชัดเจนตอนที่สุดท้ายแล้วตัดสินใจมีการล็อกดาวน์ในประเทศจริง
แล้วก็สภาพถนนกรุงเทพเนี่ยมันเกินกว่าที่จะจินตนาการไว้ในในรอบชีวิตคนเลยนะ

ว่าเราจะเห็นกรุงเทพรถโล่งโล่งแบบวางเวงเคว้งคว้างไม่รู้อนาคตได้ขนาดนี้

ในช่วงล็อกดาวน์ขนาดไหนคะ?

สตังค์ อยู่บ้าง แล้วก็ต้องบอกตัวเองว่าแต่ปกติพี่ก็เป็นคนประหยัดอยู่แล้วเนาะ ค่ะ
หมายความว่าพี่ ไม่ได้เคยใช้เงินทำอะไรยกเว้นกินข้าวเฉย
ก็คิดว่าถ้าเรายังเหลือตังค์สักวันละร้อยเนี่ย

ใช่ ค่ะเราก็ คือเราก็ไม่ออกไปกินไหน ใช่ไหมคะ อ่า

หุงข้าวกินเองที่ไม่เคยหุง ก็หุง อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนั้นไป
แล้วก็แม้กระทั่งพากันไปซื้อน้ำพริกมาตุนไว้นะ
นะคะไข่เคยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็จะบอกเขาว่าไม่เป็นไร มันมาเดี๋ยวมันก็ไปใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรายังอยู่ชีวิตเรา
ดูแลสุขภาพให้ดีเดี๋ยววันนั้นก็จะกลับมาเป็นของเราอีก
เราก็ให้กำลังใจกันเพราะไม่ต้องใช้ตังค์ใช่ไหม
มีโทรศัพท์ก็พูดคุยกันเฮ้ยมีอะไรก็มานั่งคุยกันปรึกษาหารือ
แล้วก็พองานมันเริ่มเข้าพอเขาปลดล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ย
มันยังบอกน้องเลยบอกโหไม่เคยได้ยินโทรศัพท์เสียงนี้มานานมาก
คิดถึงเหลือเกินคาถมเถอะค่ะเสียงเรียกเขาเอง
ก็เลยมีความรู้สึกว่านี่แหละสิ่งที่เรารอคอย
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันกลับมาแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร
เราก็ต้องไม่ทำให้มันระบาดเพิ่ม อย่าไปมัก ง่าย อย่าไปใช้ชีวิตมักง่ายกับมัน อืม ค่ะ
น้องๆทุกคนนะคะที่ที่ที่เราทำงานอยู่ด้วยกันทุกคนพร้อม
แล้วเราก็บอกเลยว่าอย่างน้อยเรากลับบ้านที่บ้านจะสบายใจ
ค่ะ อ่าอ่า ปลอดภัย เฮ้ยเขาไม่เอาเชื้อโรคมาฝากเรานะ ก่อนเข้าบ้านคุณต้องล้างไม้ล้างมืออะไรให้เรียบร้อย
ทำอะไรก็ได้อย่างนี้ค่ะ
ตัวพี่จูลี่เองจริงก็คือมีวันที่เครียดในช่วงโควิด

มันจะมาบอกว่าออกปวกเปียกไม่ไปโทรไปหาคนนี้แล้วก็สะอึกสะอื้นทำไม่ได้
ตั้งสติได้แล้วค่อยโทรเฮ้ยเป็นไงกันมั่งเนี่ยเออดีขึ้นไหม
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวงานมาแล้วล่ะใจเย็นนะรถลาเป็นยังไง

น้องหรือว่าคนรอบตัวที่อยู่ในชมรม

มันหนักมากไปต่อไม่ไหวหรือว่าแบบไม่รู้จะไปทางไหนจริง

คือที่เขาคุยกันเนี่ยว่า เอ่อรถหมดแล้วคือหมายความว่าหมดเวลาให้ผ่อนแล้ว อืม
น่าจะเริ่มเดือนสิงหาเนี่ยค่ะ เวลานั้นเนี่ยยังไม่เข้ามา ค่ะ
แต่ทุกคนเนี่ยเตรียมแล้วว่ายึดก็ยึด
จากรถใหญ่ก็ไปขับรถเล็กจากรถใหม่ก็ไปขับรถมือสอง
ทุกคนเตรียมตัวหมดแล้วเราก็จะมีอู่นะเถ้าแก่ที่เขาใจดีใจดีกับเรามากๆเนี่ย
เขาก็มีรถเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอความกรุณาไปเถ้าแก่ก็จะบอกเอาเอาเจ๊มามามา
มาเอาใครมาเขาก็เขาก็จะบอกว่าผมเชื่อพี่นะ เมื่อไหร่พี่ยูรี่โทรเนี่ย อืม
ผมเชื่อว่าเขาดี แล้วก็เราก็ดูแลกันเอง เพราะว่ากลุ่มพี่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่แบบว่า อ่า
เจอแล้วจากหายไปเลยไม่มีเราเจอกันอยู่ทุกวันเรายังทำงานด้วยกันทุกวันแล้วเราก็มีกลุ่มก้อนที่
ใครมีงาน เช่น คนนี้มีงานก็จะมาแบ่งกัน คนนี้มีงานก็จะมาแบ่งกัน
คือขอกันของานนะคะไม่ขอเงิน
เวลาของานช่วงที่มีล็อกดาวน์หรือช่วงที่มีโควิดแล้วไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะงาน
ที่งานที่ทำแทนแล้วได้รายได้คืออะไรคะ?
ตัวพี่ก็คือพี่เริ่มเข้าไปร่วมงานกับบริษัทลาซาด้าเพราะว่าเขารับสมัครคนแล้วก็เพื่อนน้องเนี่ย
เป็นคนมาแนะนำว่าพี่ไม่มีอะไรทำไปกันไหม
เราก็เลยบอกมันก็เหมือนที่ตอนที่เราบอกว่านอนร้องไห้อยู่บ้านอะเนาะ
จะนอนไปทำไม พี่ก็บอกเราลุกขึ้นไปแล้วชีวิตมันจะมีค่านะ
รู้สึกมันจะมีราคามากนะไปไปเว้ยประมาณเนี้ยนะก็
ก็ไปกันไปกันเป็นกลุ่มเลยนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นพอรู้จักกับผู้ใหญ่นะ
เราก็ขอความเมตตาเขาแหละว่าเออน้องพี่มีน้องอยู่ในทีมเยอะนะ
แล้วก็มันเป็นรถใหญ่รถอีโนวาเนาะเจ็ดที่นั่งอย่างเงี้ย
คนอะ น้องช่วยหน่อยได้ไหมเขาก็รับหมดเลยค่ะ อ่า อื

ก็เปลี่ยนจากการรับผู้โดยสารเปลี่ยนจากการรับคนเป็นรับของแทน
กล่องไม่เถียงเลย แต่ แล้ว เอ๊ะแล้วแล้วมัน
แล้วมันมันต้นทุนมันคุ้มเหรอคะพี่จูลี่เราใช้รถใหญ่ส่ง ของ อะ เออ ก็
เราได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะต่อวัน
บอกเลย แต่ว่าแต่ว่าจริงๆ เนี่ย ส่ง ส่งของเนี่ยส่งคนเนี่ยค่ะมันก็จะมีคนหลายแบบใช่ไหมคะ เอา ที่พูด มาทั้งหมด นั้น
เช่น จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง แปดสิบ บาท กับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง สามพัน บาท อ่า

ก็คือว่าคือเรามีมิเตอร์จริงแต่ว่าบางครั้งการการตกลงเจรจากันมันอาจจะเป็นลักษณะของการเหมาก็ได้
ไปต่าง จังหวัดอะค่ะ เช่นเขาไปเกาะช้างเนี่ย มิเตอร์เขาก็ไม่นั่งไปกับเราหรอกค่ะ มิเตอร์ฆ่าเขาตายเลย เราก็ต้องบอกเขา ไปว่าเท่าไหร่ ใช่ไหมคะอ๋ อ
เราก็จะเอาเลสของกรมการขนส่งทางบกมาอ้างอิงตามนั้น
จะบอกเลยว่าจากนี่ไปนี่เท่าไหร่
แต่ถ้าเราคุยกับผู้โดยสารได้เราก็จะบอกพี่
ขอน้ำมันเติมกลับให้หนูเต็มถังเนอะ

ขอเขาขอให้เราได้มีงานทำอะ

คนนี้จะนั่งเราครั้งเดียว
เราคิดเสมอว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาใช้เราอีก
เราทำวันนี้ให้เขาประทับใจดีกว่า
อย่างน้อยเราก็มีตังค์กลับบ้านซื้อข้าวให้ลูกกินเนาะ

ปีนี้สามสิบหก ก็ตกงานวันพรุ่งนี้แหละค่ะ อ๋อค่ะ

ตกงานพรุ่งนี้ บริษัทเลิกจ้างค่ะ
นี่เราชวนมาโดยที่เรารู้เรื่องกันไหม

ก็เป็นบริษัทท่องเที่ยวแล้วก็เป็น มัคคุเทศก์ภาษาต่างประเทศด้วยอ๋อ
ธุรกิจเกี่ยวเนื่องเลยใช่ไหมคะ

รถเช่าท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ตายสนิทค่ะ
พี่เล่าประสบการณ์ชีวิตให้ลูกฟังใช่ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นให้ลูกกลับไปหาเท่าแก่อู่เดียวกันก่อนไหมคะ

อันนี้พูดกึ่งตลกกึ่งจริง นะว่าคุณแม่ได้ ผ่าน ความทุกข์นั้นมาแล้ว ค่ะใช่ ๆๆ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลูกต้องใช่ไหมเรียนรู้ประสบการณ์จากคุณแม่เนาะ

เล่าให้เขาฟังเมื่อสักครู่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปคุยกับพี่จอมขวัญนะ
เขาบอกเลยว่าแม่ถ้าพี่เขาถามอะว่าชีวิตพี่ยังลำบาก
บอกเขาไปเลยนะว่ายังลำบากอยู่
เออเดี๋ยวแขกรับเชิญ อี พี ต่อ ไป ก็เชิญลูกชายพี่จูลี่มาเลยแล้วกันค่ะ ขำขำ มาก ขำมากเลยเขาบอกว่า
บอกเขาเลยนะว่าทุกวันนี้ก็ยังลำบากอยู่ค่ะ

เขาสั่งมา แต่ว่าที่ที่เรา ที่เราสัมภาษณ์มาเนี่ยนะคะจริงๆก็ หลากหลายอาชีพนะคะ ค่ะ
แม้แต่อาชีพที่อยู่ในลักษณะของน่าจะเกี่ยวกับเรื่องโควิดน้อยมาก
มากๆเนี่ยอย่างคนที่ทำงานในในโซเชียลมีเดียทำงานออนไลน์ทำงานในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะคะ
ก็ไม่มีใครหนีพ้นสักคนนะคะ
พี่มีกลุ่มน้องที่เป็นมัคคุเทศก์ด้วยกันเรียนด้วยกัน
แล้วก็พี่ ไปเรียนภาษากัมพูชา ค่ะ
ก็จะมีน้องกลุ่มหนึ่งที่ เป็นเดี๋ยวนะคะ

ค่ะกำลังจะแทรกพี่ต้องการกี่ภาษาคะ?
คือที่ไปเรียนภาษากัมพูชาเพราะว่ามีแรงผลักดันค่ะ

เป็นเอ่อเป็นอยู่ที่อยู่ที่เอ่อเสียมเรียบ ค่ะ
แต่ว่าเป็นคนกัมพูชา

คนของยูอะมันพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้เนาะ อ่า

เพื่อเราเราวางเป้าใหญ่มากเลยนะ
ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าพี่วางแผนทำไม
กะว่าจะเอาแท็กซี่ประเทศไทยเนี่ย

แล้วเราจะทำเป็นแท็กซี่เพื่อการท่องเที่ยว

มีใครติดต่อพี่เป็นผู้ว่าการท่องเที่ยวยังไง

หรือมีใครมีใคร ติดต่อพี่เป็นรัฐมนตรียังคะ

ณ ณ ตอนที่เราอัดรายการคือเขาอยู่ช่วงปรับครม.อยู่นะคะพี่ พี่พี่
พี่มีความรู้สึกว่าการที่เอ่อได้ได้มีคนได้เดินทางเนี่ย

แล้วพี่เคยบอกกับน้องๆทุกคนว่า
เราจะเป็นกลุ่มแท็กซี่ประเทศไทย
ไปเชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชา
เราพาคนต่างชาติหรือคนไทยก็ช่าง
ที่ทำไมคุณต้องบินไปเสียมเรียบ
เฮ้ยถ้าคุณนั่งแท็กซี่คุณจะผ่านที่ไหนไหมฮะ

แล้วก็แวะกินกาแฟชายทุ่งสักหน่อย
เราก็ไปแวะเที่ยวน้ำตกสาริกาสักนิด เราก็ยิงยาวไปปราจีนบุรี แล้วเราก็นอนที่นั่นสักคืน ค่ะ
เพื่อไปเที่ยวดูสระอโนดาตอะไรก็ช่าง และเราถึงจะไปอรัญญประเทศวันรุ่งขึ้น
เม็ดเงินเหล่านี้จะตกอยู่ในแผ่นดินไทยสามวันเต็มๆ
กับพี่แท็กซี่คนหนึ่งอย่างน้อยๆวันนั้นสามวันเขาได้ค่ารถและหมื่นกว่าบาท
แล้วเราก็ทะลุข้ามพรมแดนไปเลย
ก็จะมีเพื่อนเรารออยู่ที่นู่นรับช่วงต่อ
แล้วจะพาเราไปเที่ยวอังกอร์ธมอังกอร์วัดนะ เซ ค่ะ
เขาบอกว่าครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งตายให้ไปเที่ยวนครวัดก่อน

ค่ะ อ่ามีคนเคยบอกไหมว่าพี่เป็นคนที่เหมือนเป็นเตาปฏิกรณ์นะคะแบบคือพ ลังเยอะ คือแบบinner อะ ใช่ไหมพี่ มีประมาณ แปดก๊อกอะค่ะตอนเนี้ยใช่ ไหมพี่จูลี่มีคนเคย แซวไหมแบบพี่พลังเยอะมากเลยนะฝากจัดรายการต่อหน่อยได้ไหมคะ เขา ก็เขาก็พูด เขา ก็พูดกันนะว่า เมื่อไหร่ พี่ เขา เขาก็เขาเขาทุก ค่ะ เขาพี่พี่มีความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนถ้าทำอะไรสักอย่างอะน้องขวัญว่า ทำ
ก็ทำให้มันสุดเนาะ ถ้าเราไม่ได้เนี่ย อ่าไปให้สุด
เรารู้เราไม่ได้ เรารู้ ว่าขีดของเรามันอยู่แค่ไหน อ่า
บอกเขาซะ เขาจะไม่ต้องมาหวังกับเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวจูลี่ก็ทำให้
เฮ้ยเฮ้ยไอไอไม่ได้ทำไม่ ได้ เหมือนอย่างเมื่อวานเนี่ย อ่า อ่า
ให้พี่ไปเกาะช้าง พี่บอกพี่ไม่ไป เอาทำไมยูไม่ไปล่ะค่ะ
มันเกินความสามารถไหม มันพันโลเลยนะ
พี่บอกขออยู่แค่สุวรรณได้ไหม ก็เลยต้องเอาคนที่ดี
การันตีให้ พี่ก็ภูมิใจนะภูมิใจกับกับเรื่องตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เราคุยค้างกันไว้นะคะที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนมันโดนหมดโควิด นะคะ ค่ะ ใช่ใช่
ทีนี้พี่จุลี่คิดว่าถ้าเราจริงเราเรียกว่าเราค่อยกลับมาแล้วก็ได้นะคะ
แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่ากลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะ
ใช่ไหมคะแท็กซี่อาจจะเป็นอาจจะถือเป็นธุรกิจหรือว่ากลุ่มอาชีพรุ่น หลังๆเลยแหละ
ที่เกือบจะเหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่ามันอิงกับการท่องเที่ยว ใช่
เป็นงานบริการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวสูงมาก ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
คำถามคือไม่ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ พี่และพี่น้องเพื่อนฝูงแท็กซี่ต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
เตรียมอะไรไว้บ้างคะ ใช่ที่เราต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เตรียมอะไรไว้บ้างเหรอคะ คือ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยเรารู้แล้วว่าเอ่อด้วยด้วยที่พี่สัมผัสเองนะ ประชาชนทั่วไป ทั้งหลายเขายังกลัว ค่ะ อ๋อ
เขาไม่ต้องการเห็นภาพที่มันกลับมาระบาดอีกครั้ง และถึงตรงนั้นไม่มีคนคือ จะเอาเงินที่ไหนคะ ค่ะ
เคยได้ห้าพันสมมุติว่า เขาจะเอาเงินที่ไหนมาให้เรา แต่ในขณะเดียวกันเรารู้ว่าไอ้ อืม อืม
เรื่องที่ว่ามันจะระบาดมันก็เหมือนไฟไหม้ เฮ้ยแต่คุณไม่เตรียมน้ำไว้ดับไฟหรอกเหรอ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเตรียมน้ำไว้ดับไฟของพี่ก็หมายถึงว่า คุณต้องป้องกันไหม
คุณยังใช้ชีวิตบ้าๆบอๆแล้วคุณไม่แคร์สังคมเลยเนี่ย
พี่ว่าคนเหล่านี้ที่มันทำให้เราอยู่ยาก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวว่าประเทศไทยระบาด อืม
เชื่อพี่เถอะต่างชาติเขาไม่มาหรอกค่ะ ต่อให้คุณไปเชื่อเชิญเข้ามาเขาก็ไม่มา
แต่พวกพี่เองและหรือคนที่อยู่ในประเทศบ้านเราเนี่ยเหมือนที่คุณหมอบอกว่ากาดอย่าตก
พี่ก็เห็นด้วยนะคะ พี่เห็นด้วยทุกคนทุกวันนี้กระเป๋า ค่ะ
เสื้อผ้ากางเกงเข้าเซเว่น ไม่พี่ชอบนะ ค่ะ
ตรงนี้แหละฮะที่มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออคนไทยของเราเนี่ยอย่างน้อยๆ
เรายอมตรงนี้เพื่อเราจะได้อยู่กันแบบปลอดภัย
เพราะพี่จะบอกทุกคนว่าไม่มีพี่ไม่ให้พี่ไม่ให้ทำงานพี่นะ
อ้าวไม่มีไม่ ให้นะแล้วก็ก่อนจะไปรับลูกค้าพี่ อืม
ไหนเอาคลิปมาให้ดูซิอัปเดตเมื่อไหร่ว่าพ่นแอลกอฮอล์

ก็จริงๆเนาะเพราะ ว่าเราเราเราถามว่ามันดีสำหรับตัวเขา เอง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกเนาะประเด็นที่สองถ้าคุณไม่สร้างความมั่นใจให้เขา

ใช้รถคันนั้นสิเฮ้ยน้องขวัญอยู่บ้านเดี๋ยวพี่จะส่งแท็กซี่ไปรับ
ไม่นั่งนะ แล้วก็พี่ต้องมานะ ให้คนอื่นมาหนูก็ไม่ไว้ใจอีกนะ อ่า
โอ้ สามพันห้าร้อย ไปก็ไปค่ะจะเอาแบบไหนบอกพี่นะคะ อ๋อ
นี่คือลูกค้าที่ใช้กันมาสิบ สิบสองปีตั้งแต่ลูกยังพาดบ่าอยู่
ตอนนี้โตมากแล้วแล้วพี่ก็บอกพี่ก็ถามเขาเนอะ
คุยกันอะมาดามถามจริง กลัวอะไรกันมากมายขนาดนี้โห
พี่คนมันพารานอยนะ เยอะนะพี่ พี่รู้ไหมว่าค่ารักษาพยาบาลมันเท่าไหร่ อืม อ่า
ไม่ ทำไม่เป็นน่ะพี่มันดีที่สุดทุกอย่างเราเรียนรู้ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในในรถก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ทุก อย่างถูก ต้องค่ะใช่
ซึ่งเอ่อ พี่พี่จูลี่คิดว่าพอพอกลับมา
จะเรียกว่ากลับมาเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้นะคะ

พี่คิดว่าโดยโดยการประเมินของเราเอง
คิดว่ามันจะกลับมา เหมือนเดิมเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่
เพราะเพราะมันมีเรื่องของมันไม่ใช่เพราะประเทศเราที่พร้อม
คนที่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเราไม่รู้เขาพร้อมเมื่อไหร่ อ่า อืม
กลุ่มหลักของเราไม่รู้พร้อมเมื่อไหร่ นะคะ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเศรษฐกิจจะส่งเสริมให้คนท่องเที่ยวมากแค่ไหนด้วยทั่วโลก
พี่กะว่ามันมาเมื่อไหร่ ประเมินเอง
ที่ดูทุกวันเลยเนาะลำดับหนึ่งอะนางงาม
หนึ่งสองสามลูกค้าพี่ทั้งนั้นเลย

ไม่มีใครตกอันดับเลยเหรอ แล้ว
แล้วพี่ก็ยังคุยกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะลงสักทีอะ
บราซิล ปีหนึ่งเยอะมากนะคะ เป็นฮันนีมูนอะอืม มัน
เพราะเรื่องที่เราทำไว้แล้วเขาก็บอกต่อกันเขาก็มา อ๋อ
จองล่วงหน้านะคะไม่ใช่ว่าอยู่ๆบินมาแล้วก็บอกฉันจะใช้รถเธอไม่มีนะคะ
มีแต่ประมาณว่าสามเดือนล่วงหน้าสามเดือนล่วงหน้า
แล้วมาเป็น ช็อตๆแบบนี้ แต่ ว่าอยู่อันดับสองใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เขา
เขาไม่ได้วางแผนจองตัวเครื่องบินก่อนถูกไหม

ใช่ plan เพราะเขาจะคุยกันเรื่องว่า
ฝันคุณจะไม่เป็นจริงถ้าคุณไม่ไปกับจูลี่ขนาด ทำไม
นั้น เลยอะ ฉัน รู้สึกไม่มีประโยชน์ต่อประเทศ

คุณ ขวัญรู้ คุณ ขวัญรู้จักร้านเจ๊ไฝไหมคะ?ไม่ได้นำอะไร เข้ามาสู่ประเทศเลย

เคยกินข้าวร้านเจ๊ไฝได้ไหม

พี่ทำได้แล้วพี่แบบช็อกซีนี
รู้สึกว่าเจ๊ไฝจะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดอะค่ะ ค่ะ
เขาวันแรกเจอกันเขาบอกเขามีสามวันนะ

พี่ก็ว่า เจ ไฟ มันเป็นบริษัทอะไรวะ
พี่ก็ไปอ่าน เจ ไฟ คืออะไรแล้วก็ว่าเขา
พี่ นี่ตลกเหมือนกันนะเนี่ย พูดไม่ ชัดใช่ไหม เขาก็ เจ ไฟ
พี่ก็ถามน้องๆเฮ้ย เจ ไฟว์ คืออะไรวะ
เขาก็บอกเออโอเคเดี๋ยวฉันเอาให้ดูโอ้เจ๊ไฝ
มันเป็นโปรแกรมของนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาแบบลิ้มชิมรส
พี่บอกโอเคไม่เป็นไรฉัน ฉันจะพยายามนะเพื่อเธอเขาบินอะสามสิบแปดชั่วโมงนะคะ
กรุงเทพ บราซิลนะคะ ต่อเครื่องสามต่อนะคะ พี่พี่คิดเลยอะ อืม
วิ่งข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามฟาก เอาวะ
พี่ต้องพาเขาไปกินเจ๊ไฝให้ ได้อุ๊ย ไม่บอกด้วยแต่พี่ไม่บอกแต่พี่ไม่บอกพี่บอกพี่ไม่รับปาก
หน้าเราจะเป็นยังไง คะ แล้วพี่ ก็พี่ก็บอกงั้นไป เที่ยววัด พี่ก็บอกไปเที่ยววัดก่อน แล้ว ยังไงแล้วคือ พี่ ติดต่อ เจ๊ไฝเหรออ๋อ
เขาก็บอกระบัวแล้วกันโอเคระบัวก็ระบัวงั้นอย่างนี้อย่าเพิ่งจองระบัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อนรอได้แต่ บัวไม่ต้องจองพี่ก็ไปเที่ยววัดโทรเลย อ่า
เอ๊ะ เองไป เจ๊ไฝไม่รับโทรศัพท์ เจ๊ไฝไม่รับอีเมล เจ๊ไฝไม่ตอบเมล อืม
ไป ห้าร้อย ขับรถไปเลยบอกน้องอีกที บอกบอกบอกสายเราอีกทีบอกเคย
ขับรถไปเลยค่ะ ไปนั่งจองไว้เลย คนแรก แล้วพี่ก็ถาม ได้ยัง อื ม
ได้แล้วได้แล้วค่ะปะห้าโมงโอเคพี่กันเลยภูเขาทอง
วัดไตรมิตรเยาวราชฆ่าเวลาไงคะ เราไปลองดูเจ๊ไฝกันไหม ค่ะ
เผื่อจะได้กิน โอ้ โอเค number one เขาบอกงี้นะ please นี่ นี่ ไม่บอกเขาด้วยว่าจองแล้ว อ่าอ่าอ่า อ่า
สุดท้ายไง พี่ก็เลี้ยวฟืบเข้าวัดราชนัดดาจอดรถแล้วก็เดินข้ามฝั่งถนนมา It's
Your table ไอ้ นี่ก็นั่งรออยู่บอกว่า this is your table I'm book for you.เนี่ ย
เลยดิ ทุกคือเขาทำหน้าแบบ ทุกวันเนี่ยวิดีโอเขานะคลิปน่ะ นี่
ยังอยู่พี่มีความรู้สึกแบบเฮ้ยเรื่องอย่างเนี้ยต้องทำสิ
เหมือนที่พี่บอกว่ามันไม่ได้แค่สร้างความประทับใจ
ประทับใจอะ เราดีก็ประทับใจแล้วเนาะ แต่ต้องสร้างให้จำค่ะค่ะ
จำแล้วกลับไปบ้านจนชุดที่สอง สาม สี่กลับมาบอกว่าเพื่อนฉันบอกว่า
แล้วพี่ก็บอกก็บอกกับน้องๆพวกนี้เป็นวิชาเรียนด้วยนะคะ พี่จะค่ะฮะ

วิชาอะไรคะจองร้านเจ๊ไฝ

คือครูครูเขาเรียกครูนะคะ
ครูครับโทรไปแล้วไม่มีใครรับ

ที่นี่ประเทศไทยอยู่ในมือใช่ไหม

ไม่เคยได้ขับแท็กซี่อีกเลย

โดยเฉพาะที่เนี่ยต้องบอกว่า ยาก มาก ค่ะอ่า อ่า
แล้วก็เขาจะ fully booking ทั้งเดือนทั้ง ปี ใช่คือ
คือต้องเป็นคนท้องถิ่นนั่นแหละที่จะจัดการให้นักท่องเที่ยวจากอีกฝากโลกทำได้
พี่เดี๋ยวที่เราพูดมาเนี่ยขวัญก็ยังไม่เคยนะ

น้องพี่เลยได้ไหมฮะ ได้ได้พี่ได้กินกับเขาด้วยนะพี่ก็รู้สึกเป็นบุญเหลือเกินเนาะเออเขา

ให้คิดถึงเสมอว่าใจเขา
เขาคิดอะไรอยู่ แล้วใจเราอะที่เป็นผู้ให้บริการเนี่ยจะสนองได้ไหม ครูไม่ได้ฆ่าพวกคุณนะไม่ได้ บังคับว่าพวกคุณต้องทำได้นะ ค่ะ อืมอ๋อ ค่
แต่คุณคิดเอาเองว่าถ้าคุณทำได้ แล้วจะเป็นยังไง
มันก็เป็นเรื่องของของเราซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำ
และเราใครก็ได้ที่เป็นลูกค้าเราไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
ถ้าเขาบอกว่าเขามีความสุขมากค่ะ
เขารู้สึกว่าเขาเขาดีใจมากที่เขาได้เจอเรา
หรือทีมงานเราอย่างเงี้ยพี่บอกเนี่ยคือพลัง
ที่ที่น้องขวัญบอกว่าพี่เหมือนมีแปดก๊อกอะ

พี่ก็บอก ยังไม่ ลงอีกเหรอใช่ใช่คือกำลัง
กำลังจะกลับมาที่ที่พี่บอกว่าคือสามอันดับต้นๆเนี่ยคือลูกค้า พี่ทั้งนั้นเลยเนี่ย ค่ะโอ้พี่หมดเลยค่ะ
แปลว่าคือได้เตรียมใจไว้แล้วว่าคือกว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม
เรารับนักท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมกลุ่มเดิมๆของเราเนี่ย ค่ะค่ะ
อีกสักให้สักปีนึงไหมพี่
สักปีนึงที่เรากะเองกะเอง ใจพี่เนี่ยพี่ว่าสิ้นปีนี้ก็ยังไม่มา
เผลอๆครึ่งปีหน้าก็ยังไม่มาแต่ทุกวันนี้ที่เรารอคอยคือ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟล์เริ่มบิน
อันนี้พี่มองในประเทศนะ พี่ไม่ได้มองต่างชาติเลยนะค่ะค่ะ
เพราะว่าทุกคนกลัว เรามองเขาเรามีความรู้สึกแบบเฮ้ย
ไม่ต้องมาก็ได้ไหม แต่เราอะวางแผนแล้วว่าเรา จะทำอย่างไรกับลูกค้าในมือ อืม ค่ะ
ที่อยู่ในประเทศไทยของเราที่เหลืออยู่ ก็คือคนไทยเนี่ยแหละค่ะ
เราอยากให้พี่น้องคนไทยมองว่าเออพี่แท็กซี่เนี่ยเขาไม่ได้แค่ขับแท็กซี่อย่างเดียวนะ
เขาพาไปเที่ยวก็ได้ บางวันคุณอาจจะแบบไม่อยากขับรถเอง อืม
อยากจอดรถไว้ที่บ้านแต่อยากมีคนรถสักคน
รถสะอาด คน รถรู้ทาง รู้จักแนะนำร้านอาหารอร่อยกินที่ไหน ค่ะ
กระทั่งจานละห้าบาทสามบาท ก็แนะนำได้
ใช่ไหมไม่ต้องไปกินเจ๊ไฝกินมื้อนึงสองหมื่นกว่า สมมุตินะคะ
ไม่จำเป็นแต่ถามว่าคนไทยเหล่านี้เช่นตลาดร้อยปีก็อยากไป
คุณป้าคุณพี่ที่อยู่บ้านบางครั้งโดยเฉพาะอย่างพี่เนี่ย
พี่มีพี่สาวที่เป็นเอ่ออัมพฤกษ์เนาะ ค่ะ ไม่มีใครพาแกไปไหนเลย
พี่ก็มองไปถึงคนอื่นๆด้วยว่าเฮ้ยมีไหมคนที่เขาอยู่ติดบ้าน
แล้วเขาไม่เคยมีพาไปไหนเลยเพราะอะไรลูกก็ติดงานลูกก็ติดงาน
น้องก็ไม่ว่างคนนี้ก็ไปขายของ เขาจะคิดยังไงว่า
เขาไม่สบายนะ แต่เขาก็อยากออกไป เขาก็มีสตังค์อยู่พอจะจ่ายนะ
พี่มารับที่บ้านได้ไหมรถพี่ใหญ่พอจะเอาวีลแชร์เราใส่ไปไหม
คุณรังเกียจเราไหมที่เราไม่ไม่ไม่เต็มร้อย ค่ะ
พี่ว่าตรงนี้คือตลาดใหญ่ของพี่น้องแท็กซี่นะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นนะเพราะว่ามันได้ห้าสิบบาท

แล้วคุณบริหารจัดการรายรับและรายจ่ายของคุณให้ดี

อยากให้กลุ่มนักท่องเที่ยวกลับมาเร็วเนอะ

เพราะว่าหนูว่าพี่ชาร์จเต็มแล้วตอนเนี้ย
แบตแบต ใน ตัว ชาร์จเต็ม แล้วใช่ไหม คะ แบ ตพี่ใช่ใช่ ใช่ ใช่

ในวันที่มันหดหูที่สุด
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นพี่แท็กซี่ด้วยกันนะคะ
แต่ในวันที่หดหูที่สุดของทุกคนที่ผ่านช่วงโควิด
พี่คิดว่าพี่มีอะไรจะบอกเขาบ้าง
การที่เรา รู้สึกหดหู่รู้สึกแย่
รู้สึกท้อแท้แล้วก็เหมือนสิ้นหวัง
เพราะว่าอาชีพเรามีอยู่อาชีพเดียว

คิดว่าวันนี้ถ้าฉันไม่ได้ขับรถ

อยากให้ให้คิดวิธีใหม่

ส่งเอ่อน้องหมาน้องแมวไหม

ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขารักมาก
เขายินดีที่จะจ่ายนะคะ
ให้มองธุรกิจให้มองงานของเราที่กำลังทำอยู่เนี่ย

ที่มันสามารถทำให้เรานั้นอยู่กับมันได้
เหมือนบอกวิถีชีวิตใหม่

ซึ่งถามว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย

แต่การทำงานตรงเนี้ย หกวันนะคะ

โมงออกส่งของบ่ายสามเสร็จแล้ว

แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจากแท็กซี่

ส่งคุณป้าคุณลุงไปหาหมอ
นัดรับนัดกันให้เป็นเรื่องเป็นราว

ยังมีโอกาสเสมอสำหรับคนที่ไม่ได้คิดจะท้อแท้

เรายังหายใจอยู่ร่วมกับคนอื่น
คิดเรื่องที่จะทำมาหากินแล้วก็สร้างกำลังใจ

คือกำลังใจอย่างดีนะคะ
เลิกทะเลาะกันเลิกคุยเรื่องไม่เข้ากันนะคะ
สามีให้กำลังใจภรรยาภรรยาลูกให้กำลังใจสามี

ตรงเนี้ยเงินห้าร้อยก็ไม่มีราคาค่ะ

ทำกับข้าวให้นะเดี๋ยวกลับมากินข้าวเย็นด้วยกันนะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องไม่ต้องใช้เงินน่ะ
ขอให้กำลังใจกันที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าการ์ดอย่าตก
แล้วกลับมาพบกันตอนเย็นกินข้าวด้วยกัน

และเชื่อว่าทุกคนจะไปต่อได้ค่ะ อ่า
ลากันไปเลยนะคะอ๋อยังยัง

คือในช่วงในช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยว
หรือว่าลูกค้าไม่ได้มีเหมือนเดิมนะคะ
ผู้โดยสารไม่ได้ไม่ได้มีเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
คือพี่จูลี่ก็ยังส่งทุกอย่าง
เว้นอยู่อย่างเดียวแค่ส่งรถไม่ได้

โอ้ยเสียงดังไปหรือเปล่าคะเสียงดังไปหรือเปล่าแต่ว่า

คือเอาเข้าจริงต่อให้เป็นคนที่บริหารจัดการในชีวิตมาก่อนหน้านี้แล้ว
ยังไงมันก็หนีไม่พ้นมันก็ขลุขระเหมือนกันนั่นแหละ

คือแค่ใครจะไปโดนหลุมใหญ่หน่อย

แล้วก็ผ่านหลุมได้เร็วกว่า
แต่ที่แน่ๆคือถ้าแบบยังไปต่อ
ยังฮึดอยู่ยังไงก็จะผ่านถนนเส้นนั้นได้เหมือนกันแน่นอนนะคะ
คือเรานั่งคุยกับพี่จูลี่มานะคะคุณผู้ฟังก็คือว่า
เอ่อดิฉันเนี่ย จะไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าเราอัดกันตอนเย็นนะคะเราเรา อัดเทปนี้กันตอนเย็น ค่ะ ค่ะ
ฉันน่าจะไม่ไหวแล้วนั่งฟังพี่จูลี่เท่านั้นแหละ

ดีค่ะ ดีค่ะดีค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราได้ฟังกันมาเนี่ย
คือชีวิตชีวิตเหมือนกับแขกรับเชิญของเราท่านอื่นเหมือนกันนะคะ

กำลังจะบอกว่าจังหวะชีวิตคนมันไม่เหมือนกัน
แต่เจอกันมาแล้วทุกคน ใช่ค่ะ
โควิดนี่อาจจะเป็นบทเรียนที่ยากที่สุดของใครบางคนก็ได้
แต่ถ้าฟังประสบการณ์จากแขกรับเชิญเราแต่ละคน

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ
ก็คือเดี๋ยวพอเสร็จรายการก็คือฝากพี่จูลี่

แล้วก็ ฝากขอบคุณน้องที่จะไปนั่งจองให้ตั้งแต่ห้าโมง เย็น ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ค่ะ
ซึ่งน้องคนนั้นไม่ได้ขับแท็กซี่แล้ว

รับจองทั่วราชอาณาจักรนะคะ วันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่จูลี่มากนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราอัดรายการนะคะ มีเดอะแก๊งของพี่จูลี่มานั่งอยู่ด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรต้องขอบคุณพี่จุลี่มากนะคะ

ผู้ฟังรอติดตามได้นะคะทุกสิบโมงวันเสาร์นะคะ

เราจะกลับเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์อีกครั้งนะคะ

ธุรกิจนี้เหมือนจะรอดแต่เชื่อเถอะค่ะไม่ได้รอดสักราย
โดนไปเหมือนๆกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ